ให้พ่อแล้วก็ไปวางไว้ที่โรง

เต๋นนี่
พอลงก้าวจากเตียงเท่านั้นขาก็ไปสะดุดกับรองเท้าคู่หนึ่งครับ
เป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่อยู่ใต้เตียง
แกก็สั่งหอนใจไม่ดีแล้วแกก็เลยโทรตามเบลบอยขึ้นมา
แล้วก็ให้มาลื้อเตียงดู
สิ่งที่พอพลิกเตียงขึ้นมาเท่านั้นแหละครับสิ่งที่เจอคือศพศพหนึ่งครับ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
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่คุณผู้ชมชื่นชอบครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการกับเรา
ยังคงอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์ครับนั่นก็คือคุณวิน
และตอนนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
คุณวินเกริ่นไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศพ
มาพร้อมกับเรื่องศพหลอนเหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับคุณวิน
เรายังคงเว้นระยะห่างและก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งรายการครับ
และตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว

ต้องบอกว่าคราวที่แล้วนี่ลุคแบบแจ็คเก็ตวัยรุ่น
วันนี้มาลุคสุขุม

เพราะว่าครั้งที่แล้วที่คุณวินเกริ่นเอาไว้
เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ย

เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของตัวเอง
เป็นอยู่หนึ่งในเหตุการณ์นั้นด้วยครับผมครับ
หลอนที่ว่านี้เป็นยังไงฮะ
มันเกิดขึ้นนะครับกับรุ่นพี่ผมคนหนึ่งนะครับ

พี่เปาเนี่ยแกก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพ
แล้วเพลินบ้านครอบครัวแกอยู่ทางต่างจังหวัดนะครับ
วันหนึ่งนะครับก็มีโทรศัพท์มาหาแกบอกว่าพ่อแกเสีย
คราวนี้แกก็งงอะครับ

หน้านี้เลยว่าพ่อเขาเป็นอะไร
คือพ่อท่านเสียเป็นเพราะเป็นโรคมะเร็ง
ไม่ไม่ให้ใครบอกเด็ดขาดนะครับ
มารู้ทีหลังว่าพ่อเป็นมะเร็งเสีย

แล้วก็กลับไปร่วมงานศพ
แต่เนื่องจากไปแล้วทางญาติพี่น้องเขาจัดการเรื่องศพหมดแล้วนะฮะ

ศพอยู่ในโรงอยู่แล้ว เรียบแล้วเรียบร้อยไปแล้วคราวนี้ พอไปถึงวันที่สองที่ทำงานศพครับ
อยู่อยู่ครับโรงนั้นนะครับก็มีน้ำเหลืองไหลออกมา
หยดลงมาที่พื้นมีน้ำเหลืองคราบน้ำเหลืองไหลออกมาซึ่งทุกคนก็มองว่าเอ๊ะ
หรือว่าเกิดจากศพเริ่มเน่าแล้วอาจจะไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนหรือไง
หรือว่าลืมหรืออะไรก็แต่ก็เลยตกลงกับในหมู่ญาติว่าจะทำยังไงดีอืม
ก็พี่ป่าบอกงั้นเดี๋ยวซื้อโรงเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวซื้อเปลี่ยนใหม่
ก็เลยพี่เป๋าก็เลยไปจัดการซื้อโรงคราวนี้ได้โอกาสแล้วครั้งแรกอะ
ไม่ได้เลือกโรงให้พ่อครั้งนี้มีโอกาสได้เลือกแล้ว
เขาก็เลือกที่ตัวเองชอบเพื่อไปให้พ่อ พอเลือกเสร็จปุ๊บไปตั้งไว้ข้าง
เปิดโรงอันหนึ่งเพื่อจะย้ายศพออกจากจากศพจากโรงเก่าเข้าสู่โรงใหม่
ทุกคนก็ต้องตกตะลึงเพราะว่าในโรงไม่มีน้ำเหลือง
ไม่มีคราบอะไรเลยคุณพ่อก็แห้งปกติดีไม่เน่าเลย ไม่ได้เน่า
ไม่เน่าเลย ทุกคนก็ งงกันอ้าวแล้วที่เห็นน้ำเหลือง
สองวันก่อนนี่คืออะไร ก็เลยคิดกันมาเองว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าพ่ออยากรอพี่เป่าเลือกโลงให้ ก็เลยโอเค
เมื่อพี่เปล่าเลือกโรงให้ก็เลยยอมยอมที่จะไปอยู่โรงใหม่
ก็เลยย้ายพ่อเข้าไปสู่โรงใหม่ ครับ พอย้ายมาสู่โรงใหม่
เสร็จเรียบร้อยก็ปิด เรียบร้อยตามพิธีทางศาสนา
เสร็จตกกลางคืนก็จะมีชาวบ้านครับมานั่งดื่มเป็นเพื่อน
ศพอะไรอย่างงี้นั่งกันเนื่องด้วยคุณพ่อเนี่ย
เป็นคนที่ชอบดื่มเหมือนกันสมัยยังมีชีวิตอยู่
เป็นคนดื่มตัวยงเลยแหละครับผมคราวนี้ก็มีการดื่มกันสักพักหนึ่งครับ
อยู่อยู่ครับขวดเหล้าที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอาหารเปล่าครับ
มันก็ระเบิดแตกสนั่นตึ้งดังทั้งสาราทุกคนก็หันไปมอง
ถ้าเป็นขวดโซดาขวดน้ำอารมณ์ยังพอเข้าใจ
แต่นี่พอเป็นขวดเหล้าก็เลยงงเอ๊ะมันจะระเบิดขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่เปาก็นึกขึ้นได้หรือว่าพ่ออยากดื่ม ครับ
อ่าไงเพื่อพ่ออยากดื่มเดี๋ยวไปหามาให้
ก็เป็นธรรมดาครับพ่อแล้วก็หาเหล้ามาให้ท่านให้พ่อแล้วก็ไปวางไว้ที่โรง อืม
เสร็จแล้วเราปกติเราจะให้ทำไงครับเวลาเราไปเจองานศพเราก็จะเคาะเรียกที่โรง
ใช่ใช่ใช่ มากินนะ อ่าพ่อ อ่าฮะพอเคาะเสร็จตึ้งตึ้งตึ้ง
พ่อเอามาเอามาให้แล้วนะ หันหลังปุ๊บ เคาะกลับครับตึงตึงตึงตึง
พี่เปล่าแบบพ่อไม่ต้องขอบคุณแบบนี้ก็ได้
มันมันก็กลัวเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออคือก็เสียงสะท้อนกลับมาทันที
ครับ พอมาถึงคิวผมบ้างวันนั้นผมกับพ่อก็ มา มาร่วมงานศพ
คราวนี้ต้องบอกก่อนว่าเกิดก่อนว่าพ่อผมก็จะมีเซนส์คือเรื่องของการขนลุก
ครับเวลาเขาเจออะไรอย่างเงี้เขาจะรู้สึกว่ามีขนลุกแล้วเขาจะรู้สึกเอ๊ะ
มันต้องมีอะไรนะแบบแปลกๆแน่ส่วนผมเนี่ยมันมันติดมาตั้งแต่ตอนเด็ก
คือเมื่อก่อนบ้านผมอยู่แถวสาธุประดิษฐ์แล้วเวลาที่ทำงานแม่เวลาผ่านเนี่ย
มันจะผ่านป่าช้าวัดดอนประจำอืมสมัยก่อนป่าช้าวัดดอนมันไม่เหมือนสมัยนี้
สมัยนี้เป็นสนามลานออกกำลังกาย ใช่ผมเมื่อก่อนจำได้คือเวลามันผ่านไปเนี่ยนะครับ
มันมีถนนตัดเนี่ยไอ้ข้างมันยังเป็นหลุมศพหลุมศพหลุมศพหลุมศพอยู่เลย คือเราเห็นหลุมศพตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบผ่านป่าช้าเห็นอย่างนี้เลย ครับอืม
แล้วทุกครั้งที่ผ่านเนี่ยผมจะได้กลิ่นประหลาดอยู่กลิ่นหนึ่ง
ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันกลิ่นอะไรอืมผมก็จะถามแม่ว่านี่คือกลิ่นอะไรอืม
เขาบอกกลิ่นสาบผี ผมก็เลยจำมาชื่นใจว่าอ๋อกลิ่นแบบนี้เขาเรียกว่ากลิ่นสาบผี
เพราะฉะนั้นเวลาผมไปงานศพไหนแล้วผมได้กลิ่นนี้ผมจะรู้สึกทันทีว่าหรือว่าจะมีดวงวิญญาณหรือผีที่อยู่แถวนั้นมามาอยู่ใกล้ๆเราทำให้เราได้กลิ่น ครับอืม
พอกลับมาที่งานศพของพ่อพี่เป๋า ผมกับพ่อก็กำลังจุดทูบไหว้เขา อยู่ๆก็มีลมมาปะทะผมกับกับพ่อซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นศาลาปิดมันไม่น่าจะมีลมที่ไหนมาแล้วก็ไม่มีพัดลมด้วย ครับ ครับ
พอปะทะปุ๊บผมได้กลิ่นทันทีปุ๊บผมรู้แล้วนี่มันกลิ่นสาบผีที่ผมได้กลิ่นอืม
หันมามองหน้าผมหันมองหน้าพ่อเหมือนมีอะไรบางอย่าง อื
แต่ไม่พูดกัน รู้กันแล้วไม่พูดกัน เหมือนรู้กันนั้น
โอเคนั่งสวดทำพิธีเสร็จตอนเสร็จแล้วพอกำลังจะกลับ ก็ล่ำลาญาติพี่น้อง
ลาพี่เปาเสร็จปุ๊บกำลังเดินกลับปุ๊บผมหันกึ๊บไปมองหน้าพ่อ
พ่อหันมามองหน้าผมครับพ่อผมได้กลิ่นอีกแล้วอืม
เสร็จแล้วต่างคนก็ต่างไม่พูดกันแล้วก็เดินไปที่รถพอเข้ารถเสร็จแล้วก็คุยกันเลย ครับ
ได้กลิ่นเหรอบอกได้กลิ่นพ่อพ่อขนลุกว่ะอยู่อยู่เหมือนมีคนเดินอยู่ข้างหลัง
แล้วขนมันก็ลุกขึ้นมาตลอดเลยนะครับเราก็เลยรู้สึกโอ้สงสัยลุงอะ
คงแบบมาส่งก็คงอยากเห็นเรามาก็เลยมาส่งเลยมาทักทาย
ก็เลยไม่คิดอะไร พอวันเผาครับ พอวันเผาเนี่ยเกิดกับผมเต็มเต็มเลยครับ
ผมเป็นคนชอบที่จะช่วยคนอื่นเวลาในงานวันเผาอะครับ
ชอบยกโลง ช่วยกันยกขึ้น เมนช่วยกันแบบพาไปวนรอบอย่างเงี้ยครับ
ผมก็จะช่วยกันอ่าแรงผู้ชายช่วยกันยกน้อยก็ไปช่วยกันยก ครับ
มาหลายงานนะครับอยู่อยู่มาเจองานนี้ครับ อืม
มันยกไม่ขึ้น มันหนักมากครับมันหนักมันเป็นยังไงอะมันหนัก
ตอนนั้นกี่คน แปดคนแล้วครับ ข้างละสี่แล้วครับ ซึ่งแบบผู้ชายแบบศพคนอะ
ผู้ชายคนเดียวอะแต่ผู้ชายอีกแปดคนยกอะมันยกไม่ได้มันหนักมาก ครับ
แล้วมันก็หนักจนผมลืมไปเลยว่าเขาห้ามพูดว่าหนัก มันจะถึงอยู่แล้วครับ
แต่มันก็จะอึดอึดอึดจนผมเผลอพูดว่าโอ๊ยทำไมหนักจังอืม
พูดเท่านั้นแหละครับทุกคนหันมองหน้าพูดอย่าพูด ผมพูดไปแล้ว
เชื่อไหมครับเอาไม่ขึ้นเลยเลยครับอีกสามขั้นจะถึงถึงเมนอยู่แล้ว
เอาไม่ขึ้น หนักกว่าเดิมจนแบบ คิดแล้วว่าถ้าเป็นแบบนี้หนักกว่าเดิม
โรงต้องตกพื้นแบบกระแทกแน่แน่เลยคงแบบโอ้โหคันนี้เนี่ย โอ้โหนี่โทษนะครับ
เป็นภาพอุจาดเลยนะ นั่นแน่เลยแล้วคือความรู้สึกแบบแย่อะ
คือคนที่ยกมันก็ต้องแย่มากเลยทุกคนเลยเรียกตะโกนผู้ชายที่อยู่แถวนั้นทั้งหมด
ให้รีบขึ้นมาก็หูเขากรูกันขึ้นมาช่วยกันเลยครับดันจนขึ้นไปได้
พอดันขึ้นไปได้เสร็จปุ๊บเดินลงมาทุกคนก็มองค้อนผมอะ
อารมณ์ว่าเพราะมึงพูดอะเพราะมึงพูดนี่แหละ ผมก็รู้สึกผิด
ก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่เราเผลอเราก็เราก็รู้สึกผิด
ว่าเออผมผิดอะผมแบบไม่น่าพูดพอผมเดินลงมาถึงข้างล่างครับ
มันก็มีเก้าอี้ที่แบบรอข้างล่างใช่ไหมครับพอมาถึงปุ๊บ
ผมกำลังจะนั่งอยู่อยู่มันเหมือนมีแรงออกมาผลักผมให้นั่ง อืม
แล้วมันก็กระแทกกับเก้าอี้เก้าอี้แตกสนั่น กลางแบบว่าพื้นพิธีการเลยครับ
อี้พลาสติกในวัดอะนะเฮ้ยครับผมแตกแป๊กกระจาย เลยครับ
แบบทุกคนหันมามองเป็นไงล่ะมึงหนักสมใจไหม อืม
ก็เลยบอกผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งเจตนาจะพูดอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับว่าให้เราเห็นว่าไปพูดว่ามันหนักไง
ก็นี่หนักเลยไงคราวนี้หนักทั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราก็โอเคก็จ่อยไปครับ
เสร็จแล้วพอถึงการเผาครับพอถึงพิธีการเผาเรียบร้อย
คราวนี้ เมนเนี้ยครับมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเขาเรียกว่ามันไม่เผาไม่ค่อยเสร็จนะครับหมายความว่าไม่ค่อยเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเขาก็อยากให้ญาตินะครับขึ้นไปช่วยกันเคลียร์ศพ
เวลามันพลิกให้มันแบบว่าให้เรียบร้อย
อันนี้พี่เปาก็เลยต้องเป็นคนทำหน้าที่เกลี่ยศพ

หลังจากทุกคนกลับไปหมดแล้วก็มาช่วยสัปเหร่อเกียร์

ตลอดระยะไปทางจากวัดไปถึงบ้านห้าร้อยเมตร
หมาเห่าตลอดหมาหอนตลอดรับ

พี่ปอก็เลยพูดว่าพ่อรู้แล้วเราเป็นพ่อ
ไม่ต้องมาส่งหรอกแค่นี้แหละเออไม่ต้องห่วงนะอะไรอย่างนี้ครับ
หลังจากนั้นหมาก็หยุดหอนพี่ป๋องก็เข้าบ้านไป
แต่สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือรูปถ่ายในงานศพอะครับ อืม
มันจะเป็นรูปของพี่เป่ากับญาติเท่านั้นที่ติดพ่อมาด้วยครับ
เท่าที่ฟังเรื่องทั้งหมดคุณวินครับเหมือนคุณพ่อก็มีห่วงอะไรบ้าง
น่าจะเป็นห่วงพี่เป่าแหละครับผมเพราะว่าเขาเหมือนเขารักเขาของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ห่วงลูกชายคนนี้เพราะนั้นจะสังเกตว่า
เวลาพ่อเขาป่วยหรือเขาเป็นอะไรเขาไม่บอกเลย
จนลูก เขาแบบว่าเขาลูกเขาก็ไม่รู้ว่าพ่อเขาเป็น มะเร็ง อื มอื
ไม่มีใครบอกเขาจนวันที่เขาเสียก็เหมือนกับ รถชนปั้งเลย
ซึ่งผมก็งงมากว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีใคร บอกอะไรเงี้ยมันก็ เออ

ด้วยความที่เสียแบบปัจจุบันทันด่วนคือลูกไม่ทันได้มาลดน้ำศพ
ไม่ทันได้เลือกที่จะมาเลือกโรงให้
ก็เหมือนกับมีอะไรโดนจิตโดนใจให้ชาวบ้านเขาเห็นว่า
เฮ้ยโรงอะมันผิดปกตินะ มีน้ำเหลืองหยดลงมานะ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนคือสภาพนั้นไม่ดีแล้วถ้าปล่อยไปเรื่อยเนี่ยมันผูแน่นอน
ผลสุดท้ายก็เลยต้องมีการเปลี่ยนโลงไอ้วันที่เปลี่ยนโลงยกศพมา
ศพไม่เน่าไม่มีคราบน้ำเหลืองแม้แต่นิดเดียว
เรื่องของศพหลอนหลังจากที่เผาศพไปเรียบร้อยผ่านการชาปนกิจไปเรียบร้อย
ไม่มีความรู้สึกถึงคุณพ่ออีกเลย ใช่ครับก็จบไปครับผม
โอ้โหเหมือนท่านต้องการแค่นั้นจริง นะครับ ใช่ครับใช่
ให้รู้ว่ายังห่วงอยู่แล้วก็ลูกก็ได้ทำให้กับคุณพ่อได้เต็มที่แล้ว

นั่นคือเรื่องศพหลอนเรื่องแรก

คือท่านเขาเป็นนักพากย์นะครับ นักพากย์หนังนะครับ ครับ
ผมให้ชื่อว่าลุงวีแล้วกันครับ ครับ

พอแกไปถึงโรงแรมปุ๊บ พอเช็คอินปุ๊บแกหันหลังมาปุ๊บแกประหลาดใจนิดนึง
เพราะมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งครับ นั่งนุ่งสโลง
แล้วก็ใส่เสื้อลายสก๊อตดูดบุหรี่อยู่ที่ล็อบบี้ แล้วก็ยิ้มให้แก แกก็ยิ้มให้เออคนยิ้มให้อะคนยิ้มมาให้เราเรา ครับ อืม
แกก็ลงมาเพื่อจะเตรียมตัวไปไปทำงานที่โรงหนัง
ก็เห็นผู้ชายคนนี้ก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมแล้วก็ยิ้มให้

อัธยาศัยดียิ้มให้อะไรอย่างนี้ครับ

กำลังพักอยู่เงยขึ้นมาชั้นลอย
ปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ที่ชั้นลอย

คนเดิมแล้วก็ยืนยิ้มให้ อืม
ด้วยความที่ถ้าคนมาดูหนังเนี่ย
มันก็ต้องหันไปทางจอหนังใช่ไหม
แต่เนี่ยเขาหันหน้ามาหาคนภาค

ลุงวีก็เอ๊ะยังไงนะคนนี้

หรือว่ายังไงวะกับคนนี้
ก็ยังแบบตั้งคำถามไว้ในหัวก่อน
เสร็จพอจากภาคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่โรงแรม
ก็ยังเจอคนนี้นั่งอยู่ที่ล็อบบี้อยู่แล้วก็ยิ้มให้อีก
ครั้งที่สามแล้วลุงวีก็เลยไม่สนใจแล้ว

ที่แบบเอ๊ะใครมาเจอทุกครั้งแล้วมันจะต้องยิ้มอะไรตลอดเวลา

ก็คิดว่าเดี๋ยวจะลงมาไปตลาดสักหน่อยใกล้โรงแรม
พอลงมาถึงปุ๊บไม่อยู่ที่ล็อบบี้แล้ว

เดินออกมาหน้าโรงแรมยืนอยู่หน้าโรงแรมครับ
ยืนอยู่หน้าโรงแรมแล้วก็ยิ้มให้
ลุงวิทย์ก็อะไรอะคนนี้ก็อะไรนักหนา
ก็เลยเดินไปที่ตลาดครับไปตลาดซื้อของซื้อซื้อเสร็จ
เงยขึ้นมามายืนอยู่ในตลาด
เฮ้ย ใช่ครับมาอยู่ในตลาด
เขาเอ๊ะทำไมคนนี้มันอะไรนักหนาวะ

คือถ้าเป็นยุคนี้สมัยนี้ต้องบอกว่าโทษนะฮะโรคจิต
เออแต่เพราะเอิญแบบผู้ชายด้วยกันไง
กับเอ๊ะมันจะยังไงวะเนี่ยคนนี้
แล้วมันเราก็ไม่ใช่ดาราที่จะมาต้องมาตามเราอะไรขนาดนั้นไงก็เลยจะ

ก็ทางที่เราเดินมาที่ตลาดเนี่ย

แล้วอยู่ๆมันมาก่อนเราที่ตลาดได้ยังไงเนี่ย

อะไรอย่างนี้สักอย่างสักคนนึง

ลุงลุงวีแกก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บ

เพราะว่าเห็นผู้ชายคนนั้นมายืนที่ห้อง

แกก็อ๋อเมื่อกี้คงคงเก็บเอาไปคิดอะแหละ
คงเจอตลอดทางแล้วเลยเก็บเอาไปคิดว่า
เออมันก็เลยเข้าไปฝัน

พอลงก้าวจากเตียงเท่านั้น
ขาก็ไปสะดุดกับรองเท้าคู่หนึ่งครับ
มั่นใจว่าแกไม่ใช่รองเท้าแกแน่
เพราะรองเท้าแกเนี่ยไว้อยู่ที่ประตู
เนี่ยรองเท้าใครอยู่ใต้เตียง

เป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่อยู่ใต้เตียง

แกก็เลยโทรตามเบลบอยขึ้นมา
แล้วก็ให้มาลื้อเตียงดู
สิ่งที่พอพลิกเตียงขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ
สิ่งที่เจอคือศพศพหนึ่งครับ

อ่าเสร็จแล้วแกก็เลยถามคนที่โรงแรมบอกว่าอ๋อ
คือน่าจะเป็นคนงานเพื่อนบ้านแล้วกันครับผม แถวเนี้ยจะมี ครับ

ซึ่งมันเห็นบ่อยไม่แปลก
พนักงานไม่แปลกแต่สำหรับลุงแปลก

แต่คนพื้นที่อาจจะไม่แปลก
แล้วย้อนกลับไปประมาณสักยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปี
ผมผมว่าเรื่องของวิธีการแบบนี้
ก็เรื่องของการตรวจเช็คของโรงแรมที่มันไม่ใช่โรงแรมใหญ่โต

มันก็มีการเอาศพหมกไว้ใต้เตียงได้
แล้วระนองก็อย่างที่เราทราบกันมันก็จะเป็นเขตพื้นที่
ที่ประเทศเพื่อนบ้านสามารถที่จะเข้าออกได้ ใช่

แล้วเขาก็เลยถามว่าแล้วมันมีมากกว่านี้ไหมเขาบอก
แล้วก็บางคนบางคนก็เจอแบบเปิดเข้ามาก็เจอศพเลยก็มี

แต่เขามาก็ไม่ได้มาแบบดีแบบพี่เจอนะ

นี่คือโชคดีใช่ไหมที่เขายังมาแบบว่าปกติให้เห็นอะไรเงี้ย
นี่กำลังเรากำลังพูดถึงโรงแรมอะไรครับเนี่ย

เช้า เออ โอ้โห
กับว่าสิ่งที่คุณอาท่านเนี่ยคุณลุงท่านเนี่ยเจอเนี่ย
เหมือนกับเขาพยายามที่จะมา

มาขอความช่วยเหลือแต่อย่างที่เราคุยกันไงว่า
เขาไม่รู้หรอกว่าวิธีการปรากฏตัวของเขา
การขอความช่วยเหลือเขาเขาจะทำยังไง
ก็ได้แต่ยืนยิ้มส่งยิ้มให้

โอ้โหนี่ต้องบอกว่าเข้มข้นทั้งสองเรื่องนะครับ

คุณผู้ชมนั้นน่าจะได้รับความตื่นเต้น

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุกับเรา
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทางทีมงานก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่างนะครับ
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรา
เหมือนกับนักเล่าท่านอื่นด้วยครับ
ค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไปทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเรา

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์

ทุกท่านสวัสดีครับ